คุณผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์นี้ต้องบอกว่าสยดสยองครับ
สามีภรรยาคู่หนึ่งแต่งงานอยู่กินกันมาสามปีมีลูกสองคน
ค่ะ ภรรยาเนี่ยเป็นสาวบัญชีแต่ว่าเธอตกงานจากโควิดสิบเก้า
ล่าสุดทะเลาะกันกับสามีสามีก็ออกจากบ้านไป
แต่ตอนออกไปเธอเห็นว่าสามีมีผู้หญิงขับรถเก่งมารับไป
ขออนุญาตนะเขาโทรหาเพื่อนแล้วบอกว่าถ้ามันกลับมานะ
เดี๋ยวคุณจะเอามีดแทงมันให้ตายเลยแล้วสามีก็กลับไปที่บ้าน
เสร็จปั๊บคาดว่าสามีน่าจะอาบน้ำอยู่
ภรรยาคนนี้เอามีดไปจ้วงแทงสามีที่หน้าที่หน้าอกลำตัว
สิบแผลเสียชีวิตอย่างสยดสยอง

พ่อหนูฆ่าเก่งตายแล้วนะ

ทุกคนตกใจไปดูที่บ้านแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงคุณผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งเป็นทาวน์โฮม

ชาวบ้านแตกตื่นตกใจเพราะก่อนเกิดเหตุ

เป็นกู้ภัยสว่างบริบูรณธรรมสถานเมืองพัทยาไปตรวจสอบโอ้โห
พอไปถึงบ้านกลิ่นคาวของเลือดนี่คุ้งออกมาเลยครับนะฮะ
ถึงหน้ารั้วบ้านเลยแล้วคุณผู้ชมครับตามฝาผนังบ้าน
บันไดมีเลือดกระจายเต็มไปหมดเลยในห้องน้ำเนี่ยนะ
ไปเจอศพของนายบูรินหรือว่าในเก่งอายุยี่สิบสามปีนะฮะ
เป็นสามีของผู้ก่อเหตุอาชีพเป็นชิปปิ้งท่ามเรือสภาพเปลือยครับ
แต่ตามร่างกายโดนฟันโดนแทงเข้าไปสิบแผล
ทั้งที่หน้าอกใบหน้าลำคอเต็มไปหมดนะฮะ
มีรอยเลือดกระเด็นไปทั่วห้องน้ำนะครับทีนี้ เราไปถามผู้หญิงคนหนึ่ง
ชื่อว่ากฤษณาฟักสุขจิตจริงแล้วเขาเป็นญาติของในเก่งผู้ตาย
แล้วก็เป็นเพื่อนกับผู้ก่อเหตุก็คือเป็นภรรยาของในเก่งด้วยนะครับ
เขาบอกแบบนี้ว่า คือ คนก่อเหตุเนี่ยคืออรัญญาหรือว่าโบ นะฮะโบเนี่ยนะ
เขาเห็นเขาโทรไปบอกทางด้านของคุณกิจสนาบอกว่า
เนี่ยมีผู้หญิงคนนึงเนี่ยขับรถมารับเก่งออกไปจากบ้าน
ว่าเป็นกิ๊กกันแน่แน่นะฮะทางด้านของอ่าภรรยาเนี่ย
ก็โทรไปหาผู้ตายก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกันครับ
พอวางสายเสร็จปุ๊บก็โทรไปหาคุณกิจสนาแล้วก็พูดขึ้นมาว่า
เนี่ยนะถ้ามันกลับมาเจอกูแน่จะเอามีดเสียบให้ตายเลยนะฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยทางด้านของเก่งเนี่ยก็เลยไลน์ไปหาญาติที่ชื่อว่ากฤษณา
ขอนอนด้วยหน่อยไม่อยากกลับไปบ้าน อ่ากิจสนาก็บอกว่า
กลับไปหาเมียเถอะกลับไปก่อนกลับไปหาเมียก่อนนะฮะ
หลังจากนั้นคุณผู้ชมนะฮะนายเก่งเนี่ยนะฮะก็กลับไปที่บ้าน
นะครับเสร็จสับปั๊บมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาจริง
แล้วโบที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยก็โทรไปหากฤษณาซึ่งเป็นเพื่อน
นะแล้วก็ไปญาติของผู้ตายว่าไปดูเขาหน่อย
เพราะฉันน่ะฆ่าเขาไปแล้ว แล้วโบเองก็โทรไปหาพ่อพ่อ อ้าว
หนูฆ่าเก่งแล้วครับอยู่ในห้องน้ำทุกคนตกใจครับ
ก็ต้องไปดูที่บ้านพร้อมกับตำรวจพร้อมกับกู้ภัย
แล้วก็ไปเจอเหตุการณ์ตามที่โบได้บอกจริงคุณผู้ชมนะฮะ
ทีนี้พอตำรวจไปถึงก็ไปถามเพื่อนบ้านบ้านอยู่ติดกันนะฮะ
วันที่เกิดเหตุมันคือสามพฤษภาคมตอนบ่ายสามโมง
เพื่อนบ้านบอกว่าได้ยินเสียงเขาทะเลาะกันเก่งกับโบทะเลาะกัน
ระหว่างนั้นมีเสียงผู้ชายร้องลักษณะเหมือนคนกำลังทรมานด้วยความเจ็บปวด
แล้วเสียงผู้หญิงเนี่ยร้องไห้ตลอดเวลาแล้วเสียงนั้นก็จบลงไป
เพื่อนบ้านกลัวก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ก็เลยไลน์ไปทางด้านของพนักงานขายหมู่บ้านหมู่บ้านมันยังใหม่อยู่นะฮะ
จนกระทั่งห้าทุ่มเห็นว่าเอ๊ะทำไมบ้านนี้มีคนเยอะจัง
มีตำรวจมีกู้ภัยมานะเนี่ยเขาไลน์ไปหาพนักงานขายนะฮะว่าเนี่ยไม่รู้แปลงไหนทะเลาะกันหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะแล้วหลังจากนั้นก็มารู้ว่าเนี่ยฮะเสียงนั้นแหละมันคือเหตุการณ์ที่มีสามีภรรยาทะเลาะกันแล้วภร
ก็ฆ่าสามีจนเสียชีวิตนะครับตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบที่กล้องมูลจรปิด
พบว่าผู้ก่อเหตุก็คือโบเนี่ยนะฮะหนีออกจากบ้านไปประมาณสัก สี่โมงเย็น
ทะเลาะกันประมาณบ่ายสามโมงนะฮะแล้วโบเนี่ยหนีออกจากบ้านไปประมาณสักสี่โมงเย็นนะฮะ
ซึ่งก็ยืนยันว่าตัวผู้ก่อเหตุก็คือภรรยาของผู้ตายและอยู่กินกันมาสามปีมีลูกกันสองคนนะฮะ
ลูกชายหนึ่งขวบแล้วก็ลูกสาวเพิ่งจะได้สามเดือนปมเนี่ยมันเกิดจากความหึงหวงนะฮะ
เพราะโบเนี่ยนะฮะเขาเคยทำงานเป็นสาวบัญชีแล้วตกงานเพราะว่ามีโควิดสิบเก้า
ตัวเองก็เลี้ยงลูกเพิ่งจะคลอดลูกมาเลี้ยงอยู่คนเดียวแล้วสามีออกไปทำงานทุกวัน
อาจจะน้อยอกน้อยใจอาจจะหึงหวงอาจจะระแวงอะไรแบบนี้ก็ทะเลาะกันเข้าไปนะฮะ
หลังจากก่อเหตุนะฮะก็หลบหนีไปอยู่ที่บ้านพ่อแม่นะฮะ
ซึ่งก็มีการพาผู้ก่อเหตุไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเพราะผู้หญิงเองเนี่ยก็มีการบาดเจ็บที่เท้าด้วย
จากการโดนมีดที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยมาโดนตัวเองนะฮะแพทย์ก็มีการรักษาผ่าตรงผ่าตัดกันไป
และรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลสองสามวันและตำรวจก็เลยไปอายัดตัวและขออนุมัติศาลออกหมายจับต่อไปนะฮะ
ทีนี้แม่ของเก่งแม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าก่อนหน้านี้นะลูกชายเครียดมากเลย
ไม่เป็นอันทำมาหากินเลยต้องคอยพาลูกสะพ้ายไปหาหมอตลอด
ถามว่าไปทำไมหลังจากคลอดลูกคนที่สองที่อายุได้สามเดือนเขาบอกว่าลูกสะพ้ายเขาเหมือนมีอาการคล้าย
คนวิตกจริตระแวงตลอดหึงหวงตลอดนะแต่พอไปหาหมอหมอก็บอกว่าสุขภาพแข็งแรงปกติดีทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจแต่ลูกชายก็เครียดไม่รู้ทำยังไงเพราะทะเลาะกันบ่อยนะครับ
แต่สุดท้ายก็ไม่คิดว่าอาการที่ลูกสะพ้ายเป็นจะมาก่อเหตุในการที่มาฆ่าลูกชายเขาแบบนี้ถึงขั้นกับเสียชีวิตนะฮะ
สาเหตุเบื้องต้นมันเกิดจากความหึงหวงนะครับ